ที่ชนบุรีครับกระบะคันนี้เนี่ยก็จอดอยู่นะ
ตกสะพานปลาความสูง หก เมตร คุณผู้ชมเนี่ย หงาย ล้อชี้ฟ้าแบบนี้ครับ แต่รอด รอดปาฏิหาริย์เลยคุณผู้ชม แล้วไม่ได้เป็นอะไรมากเท่าไหร่ด้วยเป็นกระบะมิตซูบิ อุ้ย ล้อชี้ฟ้าเลยอะ ค่ะ

รถก็เลยกระแทกกระแทกกับตรงพื้นทรายตรงนั้นน่ะเนี่ยสะพานปลาตรงเนี้ย ครับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถเครนครับเอารถเครนนี่
ดึงขึ้นไปดึงขึ้นไปยกขึ้นมายกกระบะขึ้นมา

นี่คือสะพานปลาแหลมชะบังที่อำเภอศรีราชา
ไปถามเจ้าของรถถ้ายังให้การได้

พี่ธีรพงศ์เตชะมาอายุสามสิบหกปี

เพิ่งกลับมาจากเอาเรือมาจอดตรงชายหาดแหลมชะบังเก่า
ก็ขนของมาขึ้นกระบะคันของผมเนี่ย
ตั้งใจมาสตาร์ทเครื่องไว้

สตาร์ทรอไว้ก่อนรถจะได้เย็น

พอสตาร์ทรถสตาร์ทเครื่อง
มันก็เลยพุ่งลงมาตกจากสะพานปลาความสูงหกเมตรครับ
โชคดีว่าเขากระโดดลงจากรถได้ทันครับ

สิ่งที่ทำให้เขาแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุครั้งนี้

น่าจะเป็นบารมีของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมครับ
เป็นพระเกจิชื่อดังของจังหวัดนครสวรรค์
นี่ ฮะ ห้อยติดตัวไว้ตลอดพี่เบิร์ต

แล้วเขาอยากให้เรื่องราวของเขาเนี่ยเป็นอุทาหรณ์ว่าทำอะไร

ตรวจสอบให้ดีรถคาเกียร์ไว้หรือเปล่า
ต้องมีสติ อยู่กับตัวไว้เสมอครับ ครับ